ต้อนรับปีใหม่ด้วยวงดนตรีร้องได้ให้ล้าน
แดนเซอร์ก็เต้นดีมาก
อยากจะบอกทุกท่านด้วยว่าตอนนี้ผมมีวงดนตรีเป็นของตัวเองแล้วครับ

สวยมาก
หาผ้าซับน้ำลายให้ตากล้องก่อนนะฮะ
น้องกี้ว่าเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันมาหรือว่าน้องแอนน้องอันนะน้องเบิร์ดน้องฮันน้องขวัญก็ยังดี เออน้องไม่ทราบว่า เสียงเป็นไรคะเนี่ย อยู่ดีๆกล้ามเนื้อก็ย้วยไปซะอย่างนั้น ตอบ

เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด

ดังปัดปัดปัดปัด ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ

เอวลั่นปัด เอวลั่นปัด เอวลั่นปัดปัดปัดปัดปัดร้องผิดขออีกที
เอวลั่นแก๊บเอวลั่นก๊อกเอวลั่นก๊อกก๊อกก๊อกแก๊บ
เก็บโอ้ย ไม่ใช่เอวอย่างเดียวเข่าลั่นแกรบแกรบแกรบแกรบ เข่าด้วยฮะ ไม่ใช่เอวอย่างเดียวเข่าด้วยเหรอฮะ
ลั่นแก๊บแก๊บ แก๊บแก๊บแก๊บ เข่าลั่นแก๊บแก๊บแก๊บแก๊บแก๊บเสียงเข่ามันลั่น ดังแก๊บ แก๊บแก๊บแก๊บแก๊บแก๊บ

เมื่อกี้นี้นะคะเปิดศักราชปีใหม่คึกคืนสักนิดนึง
อยากให้เอวลั่นแก๊ปแฮ่

อยากให้เอวลั่นก๊อฟแฮ่

ถูกแล้ว

ให้สนุกสนุกกันปีใหม่อยากให้เอวลั่นนะคะ

วันขึ้นปีใหม่ก็ต้องถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ

ก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับคุณผู้ชม
อะไรที่ดีก็ขอให้เข้ามาในชีวิต
ขอให้มีความสุขนะครับไปเที่ยวกันก็
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดีภาพกันทุกท่านนะครับ
แล้วก็ฝากร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกท่านด้วย สาธุ โอ้วันนี้สนุกมากคุณป่า ถ้าสมมติว่าณตอนนี้เราทำรายการเนี่ยรายการเราโอเคแล้ว แฟนคลับเยอะสนุกสนานไปไหนใครก็ชอบอย่างนี้ ครับ ครับ
คุณป่าในยุคที่เงินทองหายากแล้วตอนนี้เขาแจกสองล้านด้วย

ไปหารายได้มาเผื่อปีหน้าเขาจะแจกสี่ล้านคุณป่า
เดี๋ยวเราจะตอบกลับบ้านไปโกนหนวดก่อนหน่ะ

ดีๆอะไรแบบนี้รู้จักไหม หัวหน้าวงดนตรีหนูเลยคนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนจะตอบกลับบ้านไปโกนหนวดก่อนนะ เป็นสาวเข้ม แดนเซอร์ผู้หญิงอะไรหนวดอะไรขนาดนี้ เขาเรียกว่าไรขนไรขน
แต่ถือว่าเธอมีความรู้ใครนะที่เธอจะแนะนำ

เฮ้ยเจมส์อภิษฎคนนี้ไงคุณป่าเรารู้จัก

แดนเซอร์มาชุดขนล่วงอะไรข้างล่าง

แล้วเดี๋ยวเป๊กติดต่อน้องให้แต่เป๊กก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์หรอก

น้องเจมส์ครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ ก็วันนี้พา
มาเที่ยวบ้านนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ออกรายการไปเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะทำเลยก็คือต้องขอขอบคุณนะครับผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่โทรเข้ามาให้กำลังใจผมมากมายเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้ชมที่โทรมาหางานผมด้วยนะครับทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะทำวงแดนเซอร์ต่อไปมาก ๆเลยนะครับ หลังจากที่ผมออกรายการได้เงินมานะครับ
ผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ผมเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สาม เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ สวัสดีครับ โอ้นะ ก็ คงจะ โอ้ไม่ เจอกันมาสักระยะ
จำกันได้นะครับเพราะว่าเพิ่งมาแข่งขันในรายการของเราเมื่อไม่กี่เดือนมานี่เอง
นะครับน้องเจมส์เป็นไงครับจบจากรายการของเราไปแล้วชีวิตเป็นยังไง ครับ
ชีวิตดีขึ้นครับมีมีงานจ้างเข้ามามีคนติดต่อเข้ามา
มีแฟนคลับโทรเข้ามาให้ กำลังใจเยอะครับ โอ้ย

ใช่ดูจากหน้าแดนเซอร์ก็รู้ว่างานเยอะแล้วไม่ได้นอน เจอก็หลายทีแล้วไม่ชินเขาทุกทีอะเห็นเขาแล้วเหมือนส่องกระจก ตกใจหันหน้าไปทางนู้น อันนี้อันนี้เป็นชุดใหม่นะวันนั้นมามีมันมีแค่สองชุดเองนี่ชุดใหม่เพิ่งตัดใหม่เลย แต่ว่ามีนักร้อง

ชายก็พอแล้วหญิงไม่ต้องแล้วมั้งนะ ดีไหม นักร้องหญิงอีกสักคนนะคะคุณป๋า นักร้องชายเรามีแล้วนักร้องหญิงเนี่ยเป๊กนึกถึงได้อยู่ คนหนึ่ง จำได้ไหมน้องกิ๊กอะที่เขาโอ้โหคนนี้เขาก็สู้ชีวิตนะทำมาตั้งหลายอาชีพเคยไปนั่งดิ้งแล้วก็ไม่ไหวไม่เอาไม่โอเคไม่ happy ทำเพื่อ ลูก นักร้อง ชาย อ่าได้ได้ ใครใครเออใครดีใคร อ๋อ ที่ทำเพื่อลูก ทำเพื่อ ลูกหาเงินมาซื้อนมให้ลูกได้ปุ๊บซื้อนมให้ลูก แล้วก็ เลิกเลย อ่าจำได้จำได้ครับ ซื้อ นมลูก เลิกเลย แล้วเขาก็มาออกรายการของเราอะชีวิตเขาก็น่าจะเปลี่ยนไป
แล้ววันนี้เขามาด้วย เราเชิญเขามาคุยกันเลยดีกว่านะครับอะขอเชิญนะครับน้องกิ๊กเลยนะครับ สวัสดีค่ะกิ๊กนะคะ เล็กนี่ก็น้องนโม
รายการร้องได้ให้ล้านไปแล้วนะคะ ชีวิตก็ดีขึ้นค่ะ มีคนติดต่อเข้ามาหางาน แล้วก็มีคนชวนไปทำงานค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่

ก็เอาไปซื้อของใช้ลูกนะคะ อย่างเช่นคอกอันนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ลูกกำลังเริ่มหัดคลานแล้วก็เริ่มเกาะยืนแล้วค่ะ
แล้วก็ยังได้ไปซื้อนมแล้วก็แพมเพิร์สเพื่อตุนสำรองไว้ให้ลูกค่ะ
นโมขอบคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะเร็วๆขอบคุณค่ะ

อุดหนุนของแล้วก็มีจ้างไปร้องเพลงค่ะ
ชีวิตดีขึ้นดีขึ้น เราเราได้ยินอย่างนี้เราดีใจนะ
ที่เรามีส่วนร่วมทำให้ชีวิตของพวกเขาทุกคนเนี่ย
หลังจากมาออกรายการของเราแล้วมันดีขึ้น

งั้นวันนี้ขออนุญาตทิ้งเวทีไว้ให้สองคนนี้ไหม

ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชม
อย่าลืมนะครับกลับมาพบกับการโชว์นะครับ

กับน้องเจมส์แล้วก็น้องกิ๊กนะครับ
เทปพิเศษนะครับต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ของรายการของเรานะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมครับตอนนี้พักกันสักครู่เดียวครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน คุณผู้ชมก็ยังอยู่กับเรานะครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
ต้อนรับเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะครับก็อบอวนไปด้วยความสุขนะครับ
อวนไปด้วยสิ่งอะไรที่มันบันเทิงที่มันดีนะฮะ

เราก็จะนำเสนอนะครับสิ่งดีให้กับคุณผู้ชมนะครับ
แต่เทปนี้เป็นเทปพิเศษจริงอย่างที่คุณผู้ชมทราบไปแล้ว
ช่วงที่แล้วเรากำลังก่อตั้งวงดนตรีของเรา
เราได้นักร้องชายนักร้องหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่นักร้องที่ไหนค่ะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เคยเข้ามาชิงเงิน
รายการของเรานะคะหลังจากมาออกรายการของเราแล้วชีวิตพวกเขาก็ดีขึ้น
วันนี้ค่ะเขาจะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมด้วย
เพื่อเป็นการตอบแทนให้กับบรรดาแฟนที่เคยเชียร์เขา
แล้วก็คุณผู้ชมที่วันนี้มีเวลาอยู่บ้านนั่งดูทีวี
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอาจจะเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
จากการไปเที่ยวมานะครับก็มาพักผ่อนกันนะครับ
มาพบกับศิลปินนะครับจากร้องได้ให้ล้านของเราคนแรกศิลปินชาย

ครับผมมาพบกับน้องเจมส์

ลาก่อนสามวัยกูบายสามเชย
อย่าหลอกกันเลยถ้าจิมไม่เคยรักพี่

ทุกที ชีช้ำมากี่ปี
จึงเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว
ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอม
รอบเดิมเดิมไม่เคยจะเฟิร์มรักให้

ตัดตอนตัดใจพี่เอาจดหมาย
เขียนจดหมายลาจิมแจ็ค

เหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้ม
ไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริง
แจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ
ชิงชาพาทัวร์ให้มัวลงทาง
อุตส่าห์จริงจังจึงยังจะคอยเลี้ยวหลบ
ให้พี่ได้แตะแค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบ
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบให้จิ้ม แหกตา

จนจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิม
ชิงฉาบพาทัวร์ให้มัวลองทางอุ

แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งซบ
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบ
ให้จิมแหกตา
น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบจิ้มแล้ว แม่แก้วตา เชื่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยนะครับผมก็จบไปแล้ว

จิ๋มนะฮะไปสนุกกันต่อเลยกับบทเพลงที่สองนะครับ

ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์
อยากได้เป็นแฟนแทนความวาเว

เชื่อ

เหมือนน้ำตาลที่มดมันขึ้น
จะนั่งจะเดินจะยืน
ก็ดูสวยขึ้นไม่มีลดลง
รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับหง
ใครเห็นเป็นลองกลับบ้าน
ไม่ถูกมาตั้งกี่ราย

ถูกใจถูกใจจริง

ยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์

ถ้าเธอโอเค
รียวเรเรไร เชื่อ

ไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทย

เห็นสวรรค์นั้นอยู่ไม่ไกล
ก็มีนางฟ้าอยู่ไกล
จะมองมุมไหนสวยไม่ลดลง
รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับหงส์
ใครเห็นเป็นลองกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่รา
เฮ้ย

ฝากคุณคุณด้วยนะซื้องานด้วยนะ
ที่ฝากคุณแล้วนะ

นี่จะไปฝากน้องเขาอีกเหรอ?
เบียดบังน้องอะไรเขาอีกเราอะ
โควิดกินงานพี่ไปหมดเลยช่วงนี้
สมมุติเต็มวงฟูเซตเนี่ย
ไปรับงานงานหนึ่งเนี่ยมีได้ประมาณกี่เพลง

งานนึงเนี่ยเวลาจ้างไปอยู่กี่ชั่วโมง

นี่รวมเวลานอนด้วยนะ

นี่คือ ทั้งคืน โอ้ งานเลี้ยงก็ประมาณนี้แหละ ใช่ อะไรฮะ อยู่ตั้งสี่

อยู่ตั้งสี่ชั่วโมงไงเป็นวงยืนพื้นไงฮะ
ได้เลยทั้งคือจ้างวงเดียวอยู่ทั้งงาน

ถ้าค้างคืนล่ะ ถ้ารายอาทิตย์
ก็ดีใจกับน้องเจมส์ด้วย
และวันนี้ก็เนื่องในเป็นเทปพิเศษของเรา
ก็อยากจะให้เจมส์อวยพรคุณผู้ชมทางบ้าน
ชมรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านของเราอยู่
ก็อาจจะเป็นแฟนที่เคยเชียร์เจมส์อยู่ตอนนั้นนะครับ

ครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ
ทั้งแฟนรายการร้องได้ให้ล้านแล้วก็คนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
ผมก็เอ่ออยากจะอวยพรนะครับในวันขึ้นปีใหม่นี้
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับมีเงินทองใช้ตลอดปี
แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนนะครับ รวยรวยรวยตลอดปีครับ ขอบคุณครับ
เราก็ในฐานะพิธีกรก็ขออวยพรให้น้องเจมส์นะครับ
เจริญรุ่งเรืองในอาชีพนี้นะครับมีงานมีเงินเยอะ
แล้วก็สร้างวงต่อไปอาจจะเป็นวงใหญ่วงโต
วงหนึ่งก็ได้นะครับในวงการของเราก็อย่าลืมอุดหนุนและถ้าเกิดดังก็อย่าลืมพี่ด้วย
แต่ถ้าอยากมีวงใหญ่เนี่ยพี่ว่าในชั่วข้ามคืนเรามีได้

แหมเอาละปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีนะฮะ

แล้วก็ในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาพบกับนักร้องฝ่ายหญิงของเราบ้าง
แดนเซอร์เนี่ยยังอยู่ ยืมก่อน ขอยืมก่อน ขอยืม

อยู่กับเรานะครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านเทปพิเศษวันขึ้นปีใหม่นะครับก็วันนี้เราเป็นเทปพิเศษไม่มีการแข่งขันกันนะครับ เรามีแต่ความสุขมามอบให้กับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้อยู่นะครับก็เป็นการรวบรวมเอาบรรดา ผู้ที่เคยมาออกค่ะ ค่ะ
รายการของเราแล้วเขาเรียกว่ามีความสามารถ
ร้องดีมากนะฮะเกินกว่าที่

บางคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ

นะฮะแดนเซอร์เท่านั้นเอง

ความเจริญเติบโตนี่มันงดงามจริงนะคะ

แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกท่านหนึ่ง
อันนี้เป๊กก็ภูมิใจนำเสนอค่ะคุณป่า
เพราะว่าเธอคนนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยที่แบบสู้มาก

ยังสู้เพื่อลูกสาวด้วยเพราะว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ

ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเลยค่ะครับ

ในวงดนตรีร้องได้ให้ล้านของเรานะครับ

น้องกิ๊กครับผม
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนที่กอด
ไอมาสวนน้องไปนั่งบากกระดก
เป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลา

จนว่าคำจนเหงื่อไหลไข้ยอ
ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้ว่าเป็นแฟนกัน
ว่าไปแล้วก็ตั้งโดนก็ตั้งนานมาแล้วใด
กะดกคือตอนเป็นเด็กน้อย
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง
สิพาไปนางเฮ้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
มเฮ้ ก็ยังม่วนอยู่คือเก่าตอนที่เฮาเป็นเด็กน้อย
ที่ได้กลับมาสำห้อยบรรยากาศของความฮัก

สนุกกันต่ออีกสักหนึ่งงานเพลงคุณลำไย อ้าวเฮ้ย
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
อย่าเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา

ผมไปแล้วมาเรียกลำยายทำไมแล้วนะ
หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา
ใหญ่ ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้า
ว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันอ้าวหรือว่า

ยังดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตายอะก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะ

เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวย
ลูกครึ่งแบบมาริการเปลี่ยนสไตล์ทุกวัน
เอานำแฟชั่นที่ทันสมัย
จมูกดูสั้นเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไหล
กระเป๋าก็คกเขาได้กางเกงก็ยีรีวาย
จะเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้ดี

ถามจริงจริงเธอมองฉันที่อะไร
มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา
ฉันอยากรู้ วันไหนจะสวยขึ้นมา
เธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร
เอามาเฮ้ยน้องกีว่าเชอรี่นะวาย
มีตั้งมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันมา
หรือว่าน้องเอ็นน้องอันนะน้องเบิร์ดน้องฮัน
น้องขวัญก็ยังดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตาย
ก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่
น้องแม่น้องฟิล์มน้องเฟิร์นแล้วเป็นอย่างบ่เอิญ

เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน
สวดทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริการ
เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนะนำแฟชั่นที่ทันสมัย
จมูกดูสั้นเป็นคมเส้นผมก็ทำให้ไหล
กระเป๋าก็ครบขนาดกางเกงก็ยีรีวาย
จะเรียกลำไยอย่าคิดดูให้ดี

คิดคิดดูให้ดี
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ สนุกมาก
สนุกไม่แพ้เจมส์เลยนะครับ
นักร้องหญิงนักร้องชายของเรานี่วันนี้

สนุกฝั่งทั้งบ้านเป๊กมั่นใจเลยว่า

โดดกลับมาบ้านแล้วนะไปเที่ยวมาพักผ่อนเปิด
เจอรายการของเราดิ้นต่อเลยนะสนุก

เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหมตอนนี้หาย
ใจทางเหงือกอยู่นะหายใจทางปอดไม่ทัน แต่ก็สนุกนะได้มา สนุกค่ะ
ตรงนี้นะครับในเมื่อเรามีความสุขแล้ว

พรปีใหม่สักนิดนึงค่ะ ปีใหม่แฟนๆเราหน่อยครับ ค่ะในวันนี้นะคะ
ถือว่าเป็นวาระดีถีขึ้นปีใหม่นะคะ
ก็ขอให้ผู้ที่ชมรายการ

แล้วก็ชาวไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ
มีความสุขมากหลังจากปีใหม่ปีนี้

ขอให้เริ่มปีใหม่ด้วยความสุขสนุกสนานค่ะ

นี่ครับ

เราสองคนในฐานะพิธีกรก็ขอโวยพรให้กิ๊กนะครับ

มีความสุขกับการได้เลี้ยงดูลูก

เห็นขาแล้วอยากกินข้าวหลามหนองมนต์มาก

ขอบคุณครับเชิญเลยครับ เรียกว่าเป็นเทปพิเศษจริง

ให้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ครับ คุณป่าใจดีจังเลยอะ

ก็จะเป็นเทปพิเศษต่อเนื่องกันเลยนะครับจะเป็นการรวบรวมนะฮะรวบรวมผลงานของนักสู้ของเราในปีนี้นะครับ
ในด้านต่างไม่ว่าจะเป็นเก่งที่สุดเห็งที่สุดประสบความสำเร็จตามเป้าที่สุด ค่ะ
ลันทศที่สุดอะไรต่างนานาเนี่ยเราจะมารวบรวมที่สุดของที่สุดนะครับคอยติดตามให้ดีนะครับ ที่สุด
แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าประมาทนะครับถ้ากำลังเดินทางกลับก็อย่าดื่มสุรานะครับ
ขณะขับรถแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ใช่จอดก่อนเวลาดื่มมันจะได้ไม่หก อ๋อ
อย่างนั้นแหละฮะ ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับแล้วก็อันตรายด้วย
เลอะเทอะหมดจอด ดื่มที่บ้านเลยดีกว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันเลยทุกท่านนะครับคิดว่าคงกำลังทยอยเดินทางกลับกันมา ค่ะ
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
เปิดค้างกันเลยครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกับร้องได้ให้ล้านนะครับ

เขารับเนี่ยเขาเคยมีพูดไหมเป็นไงครับดูรายการร้องได้มาเป๊กกี้ป๋าหนุ่มสนุกไม่เคยพูด นะฮะ แม่ เขาเป็นคนยังไงคุณผู้ชมดูเอง

เขาเข้ารายการเข้าไปเลยสี่คำถาม

น้ำตาเอ่อมาเลย

เดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันว่าเกมต่อชีวิตเขาจะมีอะไรมาต้อนรับปีใหม่คุณผู้ชม

เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ

สวัสดีปีใหม่ครับ ร้องได้ให้ล้าน ย้อนทิ้งความทุกข์ความโศก ร้องได้ให้ล้านเทปพิเศษที่สุดความประทับ

ทีนักสู้ เขาบอกว่าสามีของเขาดี
ที่สุดขยันที่สุดดูแลครอบครัว
ครัวได้ดีที่สุดค่ะคุณฤทธิ์จงภูมิ
ใจในเรื่องนี้ไว้นะคะคุณฤทธิ์ ที่สุดของรอยยิ้ม ถ่ายรูปก่อน อะไรอะอะไรอะ ไม่ใช่ จะดูว่าแบงค์ปลอมหรือเปล่า

อาบน้ำในคลองปลากระ
แลมองว่าในคลองมีหอยปูปลา
เฉพาะที่นี่ที่ เดียว เสียงใครอะ เมากี้เมา
เชื้อนะ หนูมีอะไรมาส่งท้ายให้กับแฟนๆหรือเปล่า?
เยอะแยะมีแดนเซอร์ด้วยของพี่อะมีอะไรมั่งพูดดิ พี่
คลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน